พาไปที่ลำลูกกาปฐุมธานีนะคะ
เหตุการณ์สี่รุ่มหนึ่งคุณผู้ชม

นี่นี่เห็นไหมคะ กระโดดถีบเท้าคู่
แบบนี้อะโอ้ย ใช่ค่ะหลังจากนั้นเห็นไหมคะ ตามไปลุมทืบเขาเหรอ
น้องผู้ชายคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนั่นแหละโดนถีบจนกระทั่งรถมอเตอร์ไซค์ล้มค่ะ
แล้วสี่คนเนี่ยไปรุมยำน้องเสื้อแดงน้องผู้ชายคนนั้นน่ะนี่ค่ะ
แล้วน้องผู้หญิงที่มาด้วยกันเนี่ยพยายามห้ามมันไม่ฟังค่ะ ใช่ฮะ
รุมกระทืบเขาแบบนี้นะคะคุณผู้ชมน่ากลัวมากเลยค่ะ
เออบ้านเมืองมีขื่อมีแปรกันนะ อืมนี่เหตุการณ์นี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
ครับเรามีโอกาสสอบถามไปที่น้องผู้หญิงซึ่งเป็นคนนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์
แล้วเป็นคนที่ไปประสบเหตุด้วยน้องเนี่ยอายุสิบหกปีเองค่ะ
โดนผู้ชายถีบอะน้องบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคือ
สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมาสักประมาณหนึ่งทุ่มตอนนั้นซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนชาย
ครับไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อแล้วปรากฏว่ามีรถกระบะคันหนึ่งเนี่ย
เปิดเพลงเสียงดังอยู่เพื่อนชายก็เลยหันไปมอง
มองแบบไม่ได้คิดอะไรเลยก็เพลงเสียงดังอะนึกออกไหมคะ
เป็นเราเราก็มองไหมมันก็มีสิทธิ์ที่จะมองไงเพื่อนชายหันไปมอง
หลังจากนั้นค่ะซ้อนท้ายกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์
กลับออกมาจากร้านสะดวกซื้อ ปรากฏว่ากลุ่มชายสี่คนเดินเข้ามาเลย
ลงจากรถกระบะปรีเข้ามาหาเรื่องเลยถามว่าเฮ้ย
มองหน้ามีปัญหาหรือเปล่า มองหน้ามีอะไรอ้าวอ้าว
เพื่อนชายก็เลยตอบกลับไปว่าอ๋อเห็นพี่เปิดเพลงเสียงดัง
ผมก็เลยมองครับไม่ได้มีอะไรนะฮะ
จากนั้นเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปเอาล่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้น
น้องทั้งสองคนบอกว่าแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่สพลำลูกกาตัวน้องเองเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนัก
แต่คนที่หนักเลยก็คือเพื่อนชายที่มาด้วยกัน
เพราะฉะนั้นตำรวจสพลำลูกกาฝากด้วยนะคะ
อีกหนึ่งเคสอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลค่ะ
ถ้ามันอยู่หมู่เดียวเนี่ยอยู่คนเดียวมันจะกล้าเฟี้ยวฟ้าวขนาดนี้หรือเปล่า
จะกล้าขนาดนี้ ไม่กล้าหรอกมันอยู่กันเยอะเนี่ย